ไปดูความคืบหน้ากรณีจานแอร์

เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ไปก่อเหตุล่อลวงน้องอายุเก้าขวบไปข่มขืน
ภายในวัดอเงินที่สายไหมกรุงเทพนี่เองนะคะ
สุดท้ายต้องชื่นชมเจ้าอาวาสวัดแล้วก็หลวงพ่อที่วัด
เพราะว่าตามคนไปช่วยจนกระทั่งน้องรอดมาได้
ความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้นะคะวันนี้ค่ะตำรวจนครบานสายไหม
คุมตัวอาจารย์แอร์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จุดเกิดเหตุแล้วนะก็ชี้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้ค่ะ
ขออนุญาตย้อนกลับเท้าความให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบนี้ก่อน
คือสักประมาณช่วงเย็นของวันที่สิบเก้าเนี่ยมันเกิดเหตุนะเป็นวันเกิดเหตุ
น้องเนี่ยเรียกอาจารย์แอร์เนี่ยเรียกจานแอร์เนี่ยก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
จากโรงเรียนไปส่งที่บ้าน ปรากฏว่าอาจารย์แอร์ออกอุบายค่ะ ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวปวดฉี่ ขอเข้าไปฉี่ในวัดก่อน
วัดอเงินเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะที่จานแอร์เนี่ยเข้าไปนะคะ
ก็เรียกน้องเข้าไปด้วยแล้วพยายามที่จะล่วงละเมิดทางเพศน้อง
จานแอร์ตอนแรกให้การบอกว่าไม่ได้ทำอะไรนะแค่ถอดกางเกง
แต่หลวงพ่อภายในวัดเนี่ยเข้ามาเจอซะก่อนก็เลยปล่อยน้องไปเนี่ยนะคะ
แต่เอาล่ะวันนี้จานแอร์คุณผู้ชมยอมรับสารภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่าเป็นคนก่อเหตุจริงตำรวจเขาก็เลยแจ้งหกข้อหาหนัก
แล้วก็เตรียมฝากขังพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวด้วย
นี่คือบรรยากาศที่ตำรวจพาอาจารย์แอร์ไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกคือบริเวณประตูสองหน้าโรงเรียนวัดเกาะสุวรรณารามย่านสายไหมค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่จานแอร์รับน้องอายุเก้าขวบเป็นผู้เสียหายขึ้นรถ
เพื่อไปส่งบ้านพักย่านสุขาพิบาลห้า
จานแอร์อ้างบอกว่าระหว่างทางเกิดปวดปัสสาวะ
ก็เลยแวะขอเข้าห้องน้ำที่วัดอเงิน
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่วัดอเงินด้วย
โดยผู้ต้องหาบอกว่าได้จอดรถหน้าห้องน้ำตรงสารา๒
ก่อนที่จะเดินเข้าไปในห้องน้ำด้านหลังสาลา
เด็กที่นั่งรออยู่บนรถจักรยานยนต์ก็รออยู่นะคะ
แล้วตัวเองก็กวักมือเรียกน้องอายุเก้าขวบให้เข้าไปในห้องน้ำ
แล้วพยายามที่จะลวนลามทำอนาจารย์จนกระทั่งน้องร้องไห้
คือก็ตรงกับคำให้การของ พระในวัดเนี่ยนะคะบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้
ก็เลยเอาท่อนเหล็กพยายามที่จะไปทุบประตูห้องน้ำ
ทุบเสียงดังจานแอร์ก็ไม่ส่องเสียงไม่ไม่ไม่ตะโกนออกมาค่ะ
คือนิ่งไว้เงียบไว้แต่ว่าน้องส่งเสียงร้องออกมา
ขอความช่วยเหลือแล้วก็ช่วยเหลือได้สำเร็จด้วย

อกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งจุดที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็คือจุดที่ถูกจับกลุ่มบริเวณปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง แยกสี่
เบื้องต้นตำรวจยืนยันนะคะว่าผู้ต้องหาตอนนี้ยอมรับสารภาพแล้ว
อ้างบอกว่าที่ทำไปคือเสพกัญชา
ตำรวจเขาก็เลยแจ้งหกข้อหานัก
คือพาผู้อื่นไปกระทำอนาจารย์โดยใช้กลอุบายขู่เข็น
พรากผู้เยาว์นวงเหนียวกักขังเมาแล้วขับ
เสพยาเสพติดขับขี่โดยมีสารเสพติดในร่างกาย
และเตรียมยื่นขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีฝากขัง

เนื่องจากคดีนี้ก็ต้องยอมรับว่าคดีมีอัตราโทษสูง
เกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีได้
แล้วก็พอไปดูประวัติของจานแอร์รายนี้เนี่ยนะคะ
ก็เคยมีคดีเรื่องของการใช้สารเสพติดประเภท๕

และที่สำคัญจานแอร์ไม่ใช่เพิ่งรับน้องคนนี้เป็นครั้งแรกนะ
ก็เป็นคนคุ้นเคยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
ไว้ใจกันแล้วก็ปล่อยให้ไปรับที่โรงเรียน

ซึ่งเสื้อวินรถจักรยานยนต์ที่จานแอร์ใส่เนี่ย
เขาหมดอายุไปด้วยแล้ว ทีนี้ก็ต้องมองกลับไปอีก เป็นบินเถื่อน

เพราะว่ามันเป็นที่มาของเหตุการณ์อาชญากรรมแบบนี้นะคะ